คืองานบุญเทศมหาชาตินะครับ
แล้วผมจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดสว่างโนนเพียงที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ปีนี้นายยกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย
เขามีการโปรยทานเป็นเงินถึง สองแสน บาทให้แก่ประชาชนด้วยนะครับ
บรรยากาศที่วัดสว่างโนนเพียงอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้คึกคักไปด้วยชาวบ้านกว่า หนึ่งพัน คนที่มาร่วมงาน
งานบุญเทศมหาชาติ ซึ่งชาวอีสานถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดของปี จัดขึ้นในช่วงเดือนนี้แหละครับ
เดือนมีนาคมนะครับซึ่งงานในปีนี้มีนางชวีวันคำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
พร้อมด้วยชาวจังหวัดชลบุรีและขอนแก่นเป็นประธานจัดงานนะครับนี่ฮะมีทั้งพิธีบวงสวงและขบวนแห่พระเวสสันดร
แต่ไฮไลท์ก็อยู่ที่การโปรยทานเงินสด สองแสน บาทตลอดทาง ซึ่งแน่นอนฮะนี่บรรยากาศเนี่ยโอ้โหคึกคักนะฮะ
ชาวบ้านมาร่วมแย่งเงินโปรยทานกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะครับ
โดยนางชวีวันบอกว่าร่วมจัดงานเทศมหาชาติขึ้นเพื่อรักษาประเพณีอันดีงาม
ส่วนการโปรยทานให้แก่ชาวบ้านก็ได้ทำต่อเนื่องเป็นปีที่หกแล้วนะครับ
โดยปีนี้นำเงินสดสองแสนบาท
ซึ่งก็จะเป็นธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาทนะ
พัน จนถึง หนึ่งพัน บาท

อย่าแย่งกันลูกนะฮะสงสัยจะเป็นแบงค์ใหญ่
ก็มีทั้งแบงค์ยี่สิบไปจนถึงแบงค์ร้อย
ห้าร้อยแบงค์พันใส่ซองนำมาโปรยทานแจกให้กับชาวบ้าน

แม่น้องเขานับแบงค์เป็นปึ๊งเลยคุณ

ก็เขาบอกว่าเป็นการตั้งใจ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ
กับการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ของชาวอีสาน
แล้วก็ในพื้นที่ของวัดสว่างโนนเพียงนะครับ
ค่ะงานบุญใหญ่ประจำปีแบบนี้